แต่ว่าทางศาลบอกว่าอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจ
การประชุมพรุ่งนี้จะเป็นการตรวจสอบเอกสารตามขั้นตอน

เรื่องของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

ว่าครบแปดปีเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องเอกสารหลุด
เอกสารหลุดมีสองเรื่องมีสองหลุด
หลุดแรกก็คือกรณีอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์อดีต
ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
วันนี้ประธานสารรัฐธรรมนูลก็เลยมีการสั่งให้สอบที่มาที่ไป
ว่าเอกสารของอาจารย์มีชัยที่ส่งมาให้ศาลและอยู่ในขั้นธุรการ
มันหลุดได้ยังไงคะ มันหลุดออกไปได้ยังไง
เลขาธิการสารรัฐธรรมนูลนายชวนะไตรมาสบอกว่า
ทางประธานสารรัฐธรรมนูญท่านวรวิทย์กังสศิเทียมท่านกังวลเรื่องนี้มาก
และแสดงความเสียใจกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกพาดพิง
แต่ขอยืนยันว่าคดีนี้สำคัญนะคะศาลไม่รีบ
ที่ประชุมพรุ่งนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินนะคะยังไม่ได้มีการวินิจฉัยอะไร
คือพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นขั้นตอนการตรวจเอกสารว่าต้องขออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ถ้าเห็นว่าข้อเท็จจริงพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว
ก็สามารถกำหนดประเด็นที่จะวินิจฉัยได้
ซึ่งกรณีนี้ไม่มีการไต่สวนนะคะ
คือขั้นต่ำเนี่ยสารจะนัดลงมติไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน
แล้วก็ย้ำว่าตุลาการทั้งเก้าท่านล้วนเป็นอิสระ
พิจารณาตามหลักฐานที่มีดังนั้นสังคมอย่าด่วนสรุปเรื่องนี้ค่ะ

ประธานศาลรัฐธรรมนูญ นะได้ให้ความสำคัญแล้วก็มีความกังวล เป็นอย่างมากเนื่องจาก นอกจาก จะต้องติดตามตรวจสอบต่อไปว่า เป็น เอกสารที่มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเนี่ย นะท่านยังกัง
วนจากเหตุที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นนั้น แล้วก็มีการพาดพิงนะกระทบไปถึงผู้เกี่ยวข้องฝ่ายต่างๆ มาดูอีกหนึ่งหลุดอีกหนึ่งเอกสารหลุด
คือวันนี้ค่ะมีคำโต้แย้งที่ทีมกฎหมาย
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ
หลุดว่อนโซเชียลเหมือนกัน
เอกสารนี้ยี่สิบสามหน้าพี่อุ๋ยคือมันหลุดได้ยังไง

แต่เขาส่งให้สารรัฐธรรมนูลกันหมดเลยนะ

มันไปขั้นตอนไหนมันหลุดอะไรออกมาได้ยังไง

ก็ในเอกสารนี้ค่ะก็จะเป็นลักษณะของการ

ก็ยืนยันว่าจะนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มันไม่ถูกต้องนะ
เพราะว่าครั้งแรกเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
สิ้นผลบังคับใช้ไปแล้ว
ก็เนี่ยตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้
ก็คือกฤษฎีกาคณะพิเศษยืนยันจะตีความในทางจำกัดสิทธิบุคคล
เป็นนายกรัฐมนตรีเกินแปดปีไม่ได้
สารรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยสถานะความเป็นรัฐมนตรีที่อยู่ก่อนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
ให้ถือเป็นรัฐมนตรีนับจากรัฐธรรมนูลปี หกสิบ
ไม่ได้ขัดเจตนารมณ์รัฐธรรมนูลที่ห้ามเป็นนายกเกินแปดปีนะ
เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริตจงรักภักดี
ไม่เคยใช้อำนาจหาผลประโยชน์ให้ตนเองหรือพวกพ้อง
ข้อสี่นะฮะ ข้อชี้แจงที่ห้าก็คือบันทึกการประชุมของกรทครั้งที่ห้า
ไม่ใช่บันทึกเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเป็นแค่บทสนทนา
จะนำข้ออ้างว่าไม่เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินต่อปปชว่าเป็นนายกรัฐมนตรีมาต่อเนื่อง
มาใช้ในกรณีนี้ไม่ได้มันคนละกรณีกัน
ไม่ใช่ตามข้อเท็จจริงที่รับรู้โดยทั่วไปของประชาชน
ข้อกล่าวหาเป็นนายกรัฐมนตรีครบแปดปีแล้วเกิดจากความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องของผู้ร้อง
ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า
การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของข้าพเจ้ายังไม่สิ้นสุดลง

นี่คือคำชี้แจงที่พลเอกประยุทธ์ส่งไปให้สารรัฐธรรมนูล

ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปก่อนว่าเอ๊ะ
อย่างนี้ศาลท่านจะวินิจฉัยแบบไหนอะไรยังไงประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ก็เหมือนกับบางทีบางคนเขาก็พูดในลักษณะที่ว่า
มันมีใครจงใจตั้งใจให้หลุดหรือเปล่าพี่อุ๋ย
เหมือนหยั่งเสียงลองดูว่าถ้าเป็นอย่างนี้คนจะคิดยังไง
วิจารณ์จะเป็นยังไงอันนี้อีกมุมหนึ่งนะ
คนเขามองว่าตั้งใจหลุดไหม
หรือจะไปกดดันการทำงานของสารรัฐธรรมนูลไหมเนี่ย
ค่ะ คือหลังจากที่เมื่อวานมีเอกสารที่อ้างว่า
อาจารย์มีชัยชี้แจงเรื่องบันทึกการประชุมกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ครั้งที่ห้าร้อยว่าไม่ใช่เจตนารมณ์ของกรทแต่เป็นแค่ความคิดเห็นที่ยังไม่สมบูรณ์

แก่นนำพักร่วมฝ่ายค้านแถลงตอบโต้เลยค่ะ
บอกว่าถ้าเอกสารที่อ้างว่าเป็นของอาจารย์มีชัยเป็นเอกสารจริงเนี่ยนะ
จะถือว่าอาจารย์มีชัยให้การเท็จต่อสารเลยนะ
ซึ่งวันนี้ฝ่ายค้านได้แนบบันทึกการประชุม ยี่สิบสอง แผ่น
เป็นการประชุมที่อาจารย์มีชัยอ้างถึงนะคะ
พร้อมทั้งบันทึกการประชุมครั้งถัดไปคือครั้งที่ ห้าร้อยเอ็ด

ไปให้สารรัฐธรรมนุนพิจารณาเพิ่มเติมด้วยค่ะ ครับ
ในแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่า
การประชุมกรทครั้งที่ห้าร้อย
มีการรับรองบันทึกการประชุมและรายงานการประชุม
ครั้งที่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจนถึงครั้งที่ห้าร้อย

ดังนั้นถือว่าเป็นบันทึกการประชุมที่สมบูรณ์ไม่ใช่เหรอ
มาอ้างว่าครั้งที่ห้าร้อยเป็นบันทึกการประชุมไม่สมบูรณ์ได้ยังไง

ทีนี้ค่ะก็พูดในลักษณะที่ว่า
ไม่ควรนำความเห็นของพยานบุคคลที่กลับคำให้การในชั้นศาลมาพิจารณา
เพราะจะถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วหรือเปล่า
ทีนี้เอกสารที่หลุดออกมาเนี่ย
ทั้งอาจารย์มีชัยผู้ร่างรัฐธรรมนูล
หรือพลเอกประยุทธ์ผู้ที่เป็นนายกนะฮะบอกว่าควรจะเริ่มนับตั้งแต่ปี หกสิบ

ถ้าเกิดว่าออกมาอย่างนี้จริงเนี่ย คนจะว่ายังไง
คนก็เลยสงสัยว่ามีใครหรือเปล่าที่ตั้งใจให้เอกสารหลุดเพื่อที่จะหยั่งเสียง
ลองฟังเสียงดูฟังเสียงประชาชนดูหน่อยสิ
ว่าบิ๊กตู่น่าจะอยู่ได้อีกแปดปีก็คือหกแปดไปถึงปีหกแปด
เดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าตุลาการท่านมีนัดประชุมกันนะฮะ